หนูตกใจค่ะ ใช่หนูช็อก
ค่ะ คือตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน ใช่ค่ะ
คือได้แค่ตอนนั้นคือเอาตรงคือตอนนั้นหนูทำได้แค่ขอโทษขอโพยอะค่ะ
คุณคุณลุงเขาฟังไหมครับ ไม่ค่ะ
เขาไม่ฟังเขาพูดอย่างเดียวค่ะ
เขาแบบถึงกับเอาไปฟ้องร้องแล้วก็เอาไปถึงกับ
ซึ่งหนูก็เฮ้ย หนูทำผิดอะไรเหรอแค่เสียงดังแค่แบบว่า
เสียดายมากที่สุดก็คือคนที่เขาฟังเราอะ
คือหนูไม่อยากให้คนที่เขาชมแล้วก็ฟังเราอะ

เขาเปิดเครื่องเสียงดังเข้าไปในบ้านผมเนี่ย เปิด
ให้เขาเปิดเบาๆหน่อย ได้ได้เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ

น่าเบื่อจริงๆเลย ว่างไหม

บอกให้เขาเปิดเบาๆหน่อย
มันยากมากไหมเปิดเป่าเนี่ย
ไม่ยากใช่ไหมเออเปิดเบาๆหน่อย
โอ้โห ผมมานี่ ไอ้แจ้งกันตลาดไหน

โอเคพี่โอเคน้องเขากลัวแล้วนะ เปิด

มาโวยวายใส่พวกหนูอะค่ะ

หนูไม่เคยทำอะไรให้เขาเลย
ก็คือว่าในเรื่องของเสียงลำโพงที่มันดังอะค่ะ

ที่เขาบอกว่ามันดันไปถึงบ้านเขาเนี่ย

ซึ่งตุ๊กอ่าก่อนหน้านั้นน่ะที่หนูเคยไปเนี่ย
เมื่อเดือนถึงสองเดือนก่อนเนี่ย
ที่ตลาดแห่งเดียวกันเนี่ยนะคะ
หนูก็เลยแบบเฮ้ยมันมันดังประมาณเนี้ย
มันก็ไม่ได้ดังอะไรมากนะ

แค่หน้าห้างคนเดินผ่านไปผ่านมา

แต่พอมาครั้งนี้คือแบบเอ้ยมันจุดพีคมันมาแล้วมันแบบ
เฮ้ย เราเสียงดังขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วเวลาแบบทางตลาดเขาแบบเปิดเพลง

ซึ่งหนูก็ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ

แต่ที่เขาได้ยินคือเขาได้ยินทุกวัน

หนูก็เลยงงว่าเขาเพิ่งมาพูดอะไร
ตอนนี้ แล้วทำไมเขาถึงว่าอ่าแล้วตอนที่หนูไปก่อนหน้านั้น ประมาณเดือนสองเดือนก่อนอะ

อยากจะให้ความสุขกับทุกคนต่อไป โดยที่เราแบบไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก
หนูต้องการแบบว่าสังคมที่เขาสามารถช่วยเหลือเราได้หรือ
มีอะไรที่มันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกแก่เราอะ
ก็อย่าอย่าไปคิดเลยว่า คนตาบอดเองเป็นภาระของสังคมไม่ใช่